ท่านผู้ชมครับตมบุกไปทลอทลายบ่อนพนันขนาดใหญ่นะฮะอยู่แถวงามวงวานนะครับลักลอบเปิดในห้องจัดเลี้ยงสุดหรูในโรงแรมแห่งหนึ่งนะฮะเดี๋ยวตอนที่ไปเจอเนี่ยเดี๋ยวไปดูนะฮะตอนไปรวบนักพนันเนี่ยเงินสดเกือบสี่ล้านเลยนะฮะ
นี่ฮะตำรวจตรวจคนเข้าเมืองนะฮะตมนำกำลังพร้อมกับหมายของศาลอาญานะฮะไปตรวจค้นโรงแรมแห่งหนึ่งแถวงามวงวานนะครับ
หลังจากสืบทราบว่าโรงแรมแห่งนี้ มีการลักลอบเปิดบ่อนพนันขนาดใหญ่นี่ใหญ่จริงๆนะฮะ
คล้ายกับห้องจัดเลี้ยงนะฮะหรือว่าพ่อพวกสัมมนาอะไรพวกนี้นะครับ
มีโต๊ะเล่นพนันหลายประเภท
บาคาร่าหกโต๊ะสล็อตหกเครื่อง
มีเครื่องยิงปลาหนึ่งตัวไพ่จำนวนกว่าหนึ่งร้อยสำรับ

เงินสดที่เจอเนี่ยสามล้านห้า
ลูกค้าส่วนใหญ่เป็นนักท่องเที่ยวนะครับแล้วก็เป็นนักธุรกิจเป็นชาวจีนนะฮะ
ก็จะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนเข้ามาเล่นกันเป็นประจำ
นี่มีพนักงานด้วยนะครับเห็นไหมนี่ตำรวจก็จับกลุ่มพนักงาน
ซึ่งเป็นชาวจีนเหมือนกันนะครับจับได้ยี่สิบหกคน
แล้วก็มีพนักงานคนไทยอีกยี่สิบสามคน
ของกลางกับเงินสดก็ยึดมานะครับแล้วก็ส่งไปยังท้องที่
ก็คือสพรัฐนาธิเบสนะฮะ
พันธุ์ตำรวจเอกธนเมธวิจิตจริยาภูมิกับการสพรัฐนาธิเบศนะครับ
เป็นท้องที่ของนนทบุรีนี่ฮะ
เปิดเผยว่าชุดสืบสวนเนี่ยได้เข้าไปตรวจสอบเมื่อวานนี้
พบว่าเป็นบ่อนใหญ่ก็ทำการจับกลุ่มชาวต่างชาติที่มาลักลอบเล่นการพนัน
ซึ่งบ่อนแห่งนี้เปิดในโรงแรมนะครับ
ชั้นบนจะเป็นการปิดกั้นไม่ให้บุคคลภายนอกเข้า
ใครจะเข้าต้องใช้คีย์การ์ดเท่านั้น
เบื้องต้นข้อมูลส่วนนี้กำลังสอบสวนขยายผลเพิ่มเติม
ถ้าหากนักพนันคนไหนให้การรับสารภาพก็จะฝากขังทันที
แต่ถ้าปฏิเสธก็ต้องทำสำนวนส่งอายการต่อไป
พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ไปตรวจสอบรายละเอียดในเรื่องนี้แล้วนะครับ

รวมถึงประเด็นที่มีการระบุว่า

โดยให้รีบรายงานผลกลับมาทันทีนะ

สำหรับเจ้าหน้าที่รัฐที่มีส่วนเกี่ยวข้อง
ส่วนการจะย้ายห้าเสือของโรงพักท้องที่หรือไม่

เดี๋ยวขอตรวจสอบข้อที่จริงให้ชัดเจนก่อน
ก็จะตั้งกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงต่อไป อันนี้เราเราเราดำเนินการอยู่แล้วเพราะพี่สั่งและเรื่องเรื่องพวกนี้เรื่องอบายมุขเนี่ยห้ามเด็ดขาดอันนี้แน่นอนถ้าถ้ามันถ้าเจ้าหน้าที่ปล่อยปละละเลยใช่ไหมครับ

นโยบายที่ไอ้ห้าห้าเสือที่จะต้องย้ายโรงพักเนี่ยเราไม่

ขอให้ข้อมูลมันชัดเจน พบตรบอกว่าถ้าเกิดว่าตรวจสอบแล้วพบว่าพื้นที่มีการผิดจริงก็จะยกย้ายทันที